คุณผู้ชมครับมีข่าวของครูขึ้นหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐแซงข่าวของพอเฉาแล้ว
เพราะคดีของพอเฉาก็ต้องรอ
การตรวจสอบทั้งทางคดีทั้งทางวินัย
การเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกนะฮะ

รวบครูปกครองข่มขืนนักเรียนหญิงมหนึ่งพาเข้าม่านรูด
ถ่ายรูปขู่โพสต์
แม่ของเหยื่อนักเรียนหญิงซึ่งตอนนี้อยู่ม๑เองนะครับ
พยายามที่จะถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
เพราะเห็นพฤติกรรมลูกเปลี่ยนไป
คือลูกมีพฤติกรรมก้าวร้าว
จนกระทั่งแม่พยายามที่จะเกลี้ยกล่อม

ท้ายที่สุดลูกเผยออกมาบอก
แม่ไม่รู้หรอกว่าครูทำอะไรกับหนูบ้าง

เป็นประโยคเด็ดพอลูกเผยมาแบบนี้
ตัวผู้เป็นแม่นะฮะก็เลยพาเด็กหญิง
ซึ่งตอนนี้อยู่ม๑วัยสิบสามปี
เข้าพบนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพื่อไปขอความช่วยเหลือนะครับ
ไปขอความช่วยเหลือหลังจากที่เธอเนี่ย
ได้พูดคุยกับลูกสาว
แล้วลูกสาวก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ครับ

เพราะว่าเห็นว่าช่วงหลังพฤติกรรมของลูกสาว
ก้าวร้าวทะเลาะโต้เถียงกับผู้เป็นพ่ออย่างรุนแรง
ผู้เป็นแม่เลยบอกว่าเดี๋ยวนะ
ถ้าหนูทำแบบนี้อีกกับพ่อแม่เนี่ย
เดี๋ยวแม่จะนำเรื่องนี้ไปฟ้องครูฝ่ายปกครอง

คำนี้แหละแทงใจเด็กเลยนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ครูฝ่ายปกครองที่โรงเรียนทำโทษ
หลังจากลูกได้ยินประโยคนี้เท่านั้นแหละ
ลูกร้องไห้ฟูมฟายเลยนะ

แม่ไม่รู้หรอกครูฝ่ายปกครองเขาทำอะไรหนูบ้าง
จากนั้นวิ่งหนีเข้าห้องนอนทันทีนะครับ
ต่อมาแม่ได้เรียกลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งมาช่วยเกลี้ยกล่อม
ลูกยอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
สหวิชาชีพได้เข้าสอบปากคำ
เด็กหญิงวัยสิบสามปีตอนนี้อยู่มหนึ่ง

เล่าเหตุการณ์ให้ทีมสหวิชาชีพ
ฟังว่ายังไงรู้ไหม ค่ะ
บอกว่าตัวเธอตอนเรียนอยู่ชั้นป๖
ช่วงเทอมสองย้อนกลับไปหน่อยนะคุณ
ตอนนี้อยู่ม๑ปี๒๕๕๙
เธอบอกย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อย
ตั้งแต่ปหก ตั้งแต่เธออยู่ปหก

เฉลิมชัยครูฝ่ายปกครอง

อ้างว่าให้มาช่วยทำกิจกรรมในโรงเรียน

พอเดินเข้าไปในห้องของนายเฉลิมชัย

ครูคนนี้เดินมาปิดประตูห้องทันที
จากนั้นปรีเข้ามากอดจูบบังคับข่มขืนเธอ
แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยซ้ำนะ

งั้นจะนำภาพโพสต์ทางโซเชียล
ตัวเธอเองไม่กล้าบอกใครมาจากนั้นมาตั้งแต่นั้น

เมื่อไปโรงเรียนพยายามหลบหน้าหลบตา
ครูฝ่ายปกครองคนนี้เด็กนะคุณ

จะไปกล้ามองหน้าจะไปกล้าเผชิญหน้า

ผู้ใหญ่เจอยังกลัวเลยนะคะ ใช่ครับแต่ครูคนนี้ไม่หยุด

ดักรอและบังคับให้ไปรอนอกโรงเรียน
ก่อนจะพาไปโรงแรมม่านรูดคมขืนเธออีกสองครั้ง
และล่าสุดเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนยี่สิบมกราคมที่ผ่านมานี้เองคุณ

นั่นแหละฮะจนกระทั่งเป็นที่มาที่แม่เห็นพฤติกรรมลูกสาวที่เปลี่ยนไป
ก็เลยซักก็เลยไซส์ลูกสาวจนกระทั่งรู้ความจริง
ขอทางคุณปวีนาเข้าช่วย
และท้ายที่สุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนแห่งนี้ได้
ซึ่งโรงเรียนอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

พันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์ไทยประเสริฐรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
หลังจากได้รับเรื่องจากมูลที่ได้ส่งเด็กหญิงไปตรวจร่างกายหาร่องรอยการถูกข่มขืน
แล้วก็ตั้งทีมสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำเด็กแล้วนะครับ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานก่อนออกหมายจับผู้ต้องหา
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
ขณะที่ผู้ต้องหาหลบหนีไปอยู่ที่บ้านญาติในจังหวัดนครปฐม

แต่คนร้ายครูฝ่ายปกครองคนนี้หลบหนีไปอยู่บ้านญาติที่นครปฐม
สารภาพนะครับว่าก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงเอนามสมมุติมาหลายครั้ง
ตำรวจคุมตัวดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คดีนี้ไม่ซับซ้อนเหมือนคดีพอเฉาที่โคราช
คือทางแม่ของน้องก็ยังไม่ได้แจ้งความอะไร
ตัวครูผู้ก่อเหตุก็ยอมรับสาภาพว่าข่มขืนเด็ก

หก ลูกศิษย์ตัวเองลูกศิษย์ตัวเองนะครับ